ไปดูที่เชียงบรายโอ้โหมีชาวบ้านเข้าไปหาปลาแต่ว่า
มันเป็นชายแดนระหว่างไทยกับฝั่งพม่า

สุดท้ายคาดว่าเป็นกลุ่มคารวรรณยาเสพติด
ที่ปะทะกันกับกองกำลังผ่าเมืองเมื่อสามวันก่อน
สามารถจับกลุ่มเรื่องของของกลางต่างได้นะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพกรช้างครับได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด
ที่บ้านป่าแดงตำบลก่อช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบราย
บอกว่ามีชาวบ้านไปหาปลาจู่ไปเจอศพลอยอืดในสระของหมู่บ้านครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำสายตะเข็บชายแดนไทยพม่าสามสิบเมตรเท่านั้น
ก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรแล้วก็ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สอง
กองกำลังผาเมืองแล้วก็กู้ภัยสยามรมใจแม่สายครับ
พอไปถึงคือสระน้ำเนี่ยนะมันเป็นสระน้ำขนาดใหญ่กว้างสักประมาณสี่ไร่ลึกสามเมตร
มีศพลอยอืดขึ้นมากระจัดกระจายริมตลิ่งบ้างกลางน้ำบ้าง
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยก็ต้องให้กู้ภัยนำร่างขึ้นมาตรวจสอบ
นะก็เป็นชายชะกันไม่ทราบชื่อไม่ทราบสัญชาติสวมชุดค่อนข้างจะรัดกลุ่มทีเดียว
แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบแบบเดินป่านะครับ
ชนสูตรศพเบื้องต้นตามร่างกายไม่พบบาดแผลถูกทำร้าย
สภาพศพอืดขึ้นมาแล้วแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาประมาณสามวัน
ก็มีการส่งศพไปให้กับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายอีกครั้ง พันตำรวจโทสุรพลเพชรพิสิทธิพงศ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเกาะช้างบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าผู้ตาย
เป็นแก๊งค้ายาเสพติดนะครับที่มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติด
เข้ามาทางชายแดนไทยพม่าวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก่อนจะมีการยิงประทะกันกับทหารซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่พบศพไป
ประมาณห้ามร้อยเมตรก็เลยสันนิษฐานว่าหลังจากยิงประทะกันแล้วเนี่ย
แก๊งยาเสพติดวิ่งหลบหนีครับแล้วก็จะข้ามแม่น้ำสายออกนอกประเทศไป
แต่ว่ามันเป็นช่วงกลางคืนวิ่งลงมาในสระน้ำของหมู่บ้าน
แล้วมันลึกสามเมตรนะครับเขาคาดการณ์นะฮะว่าเจ็ดคนว่ายน้ำไม่เป็น
อืมทั้งเจ็ดคนว่ายน้ำไม่เป็นหรือเกิดอะไรบางอย่าง
จมน้ำเสียชีวิตเพราะว่าไม่มีบาดแผลการถูกยิงอะไรใดเลยนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ยิงประทะกันระหว่างทหารกับแก๊งยาเสพติดกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นผู้บังคับกองร้อยทหารมาที่สามก็มีการนำกำลังพลหนึ่งชุด
ไม่ทราบฝ่ายยี่สิบคนมีการแบกเป้มานะ
ก็เลยตะโกนขอตรวจค้นหน่อยหยุดเดี๋ยวนี้
แต่ว่ากลุ่มคนร้ายนั้นเปิดฉากยิงใส่ก่อนครับคุณผู้ชม
ทำให้เกิดการยิงประทะกันขึ้นนานถึงสิบห้านาที
แล้วคนร้ายลากถอยไป
แล้วก็ไปตรวจสอบในพื้นที่พบของกลางเป็นยาบ้ายี่สิบเอ็ดเป้
จำนวนกว่าสองล้านสองแสนเมตร